แล้วเวลาต้องเลิกกันแล้วมันทำกันขนาดนี้

นายธนกฤษเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย

โอ้โหพฤติการโหดเยี่ยม
แล้วดูจากพฤติกรรมที่พยายามจะเคลื่อนไหว

ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนร่วมงาน
ของนายธนกฤษที่ทำงานที่เดียวกันนะคะ

ตกใจมากนะเพราะปกติทำงานด้วยกัน

นายธนกฤษจะเป็นคนโหดเยี่ยมแบบนี้

แต่ก่อนก็เจอเพื่อนร่วมงานบอกว่า
นิสัยดีมากนะเป็นคนอัธยาศัยดีต่างจากนายธนกฤษ
พอนิสัยต่างกันเหมือนก็จะแบบทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง
คุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราก็ไปที่ทำงานของนายธนกฤษนะคะ
ที่ถนนเรียบคลองสองเนี่ยเป็นบริษัทรับทำป้ายตัดสติ๊กเกอร์
ประตูเปิดอยู่ก็เข้าไปเลยไปคุย
ไปคุยกับนายกิตติศักดิ์อันไฮเป็นพนักงานบริษัทนี้นะคะ
ก็ทำงานร่วมกันกับนายธนกฤษผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนี้
เขาก็บอกว่าเขาก็สนิทนะสนิทกับนายธนกฤษ
สนิทกับอดีตแฟนที่เป็นผู้เสียชีวิตก็คือคุณลักษณะเนี่ย

นางสาวลักษณะเขาทำงานที่นี่แต่ว่าลาออกไป
เพราะว่าจะกลับไปอยู่กับแม่แล้วตอนทำงานเนี่ย
ผู้หญิงเขาเป็นคนนิสัยดีนะอัธยาศัยดีคุยกับทุกคน
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครโมโหก็เดินไปไม่พูดอะไร
ธนกฤษกับลักษณะเนี่ยเขาคบกันได้ประมาณสามปี
แต่ก็มีปัญหาไม่เข้าใจกันบ่อยเพราะนิสัยค่อนข้างต่างกัน
นิสัยไม่ค่อยเหมือนกันความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกัน
แต่เพื่อนร่วมงานบอกว่าก็ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมืออะไรนะ
กันไปเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพราะว่าคุณลักษณะเนี่ย
อยากจะกลับบ้านไปอยู่กับแม่ที่ร้อยเอ็ดแต่ธนกฤษไม่ยอม
มิถุนายนคุณลักษณะไปรอนายธนกฤษที่บริษัทนะ
คือไปรอที่ทำงานคือบอกว่าเดี๋ยวจะขอไปที่ห้องหน่อย
จะไปเอาข้าวของจะไปขนของกลับบ้านเนี่ย
พอทั้งคู่ออกจากบริษัทไปตอนเย็นวันรุ่งขึ้นเพื่อนร่วมงานบอกว่า
ธนกฤษก็มาทำงานปกติซึ่งจริงแล้วฆ่าเขาแล้วอะ
ศพเขาทิ้งอยู่ที่ห้องพัก นอนอยู่กับศพทั้งคืน
ตื่นเช้ามาไปทำงานปกติ
เพื่อนร่วมงานบอกว่าก็ปกติมากนะ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออนายธนกฤษแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ
ทำงานปกติตัวก็ไม่มีแผลไม่มีอะไรด้วยนะ
คนที่บริษัทไม่มีใครรู้เลยค่ะ
มารู้อีกทีก็ตอนเป็นข่าวตอนถูกตำรวจจับเนี่ยแหละค่ะเนี่ย

จะกล้าทำขนาดนี้นะคะ นักข่าวของเราติ

มันใช่คัตเตอร์ที่ไปทำงานหรือเปล่า

เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกสภาพศพถูกหั่นแบบคมกริ๊บเลย
เพื่อนร่วมงานบอกไม่ไม่น่าจะใช่คัตเตอร์ที่ทำงานที่เอาไปก่อเหตุนะ
เพื่อนร่วมงานก็บอกว่าก็น่าจะเป็นมีดทำอาหาร

เคยอยู่โรงชำแหละด้วยอะไรด้วยเนี่ยค่ะ

ชอบดูหนังเกี่ยวกับฆาตกรหั่นศพชิ้นส่วนมนุษย
เคยแนะนำเพื่อนว่าให้ดูดูไหมหนังเรื่องนี้
เนี่ยค่ะ เจอเขานั่งอยู่เขานั่งอยู่โซฟาเขานั่งอยู่โซฟาผมก็ถามว่าเออ
มาอะไรเขาบอกว่าเขาจะมาเอาของที่อยู่ห้องวุฒิเสื้อผ้าเขาไม่ได้เอากลับตั้งแต่วันที่เขากลับ
บ้านเขาว่าเขาจะมาวันนี้เลยบอกว่าเลยบอกว่าจะรอเหรอบอกต้องรอเขาไม่พาไป
สักหลังจากบ่ายโมงเสร็จผมก็ทำงานปกติแล้วหกโมงหกโมงเสร็จผมก็บอกว่ากลับก่อนนะเมย์ผมก็บอกว่าจะกลับแล้วผมก็ถามว่าเมย์จะกลับไงน่าจะกลับพร้อมกันกับเขานี่แหละก็ต้องกลับพร้อมกัน
กุญแจอยู่วุฒิแล้วทีนี้เสร็จ
เขาก็พวกผมก็กลับบ้าน

ขึ้นรถตรงนี้เขาก็ไปด้วยกันสองคน

ปกติไปส่งของปกติขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของ

ส่งเอกสารเดินเอกสารปกติแล้วครับ
ร่องรอยบาดแผลอะไรมีไหม

ได้ยินเขาที่อยู่ในเฟส
ดูในไลน์นะครับที่พักพวกเขาอะเขา
พอเขาได้ยินข่าวเขาบอกว่า

เขาบอกว่าคนนี้เป็นเชฟมาก่อนที่จะมาทำงานที่นี่

เขาชอบดูหนังแนวแนวไหนลองลองบอกพี่

โหดอะไรเขาก็ชอบไปดูปกติของเขาครับ
ลองขยายพี่หน่อยโหดแนวไหน

อืมพวกฆ่ากันฟันกัน

แล้วเวลาเราเคยไปดูกับเขาไหม ไม่

แล้วเวลาเขาไปดูมาแล้วเขาได้มาเล่าให้เราฟังไหม

เขาก็จะบอกว่านี่นะลิงก์นี้นะ

เขาจะเป็นคนแบบนี้ เนี่ยค่ะครับ
เจ้าของบริษัทเป็นคนจีนนะคะบริษัทนี้
ตกใจมากนะคะพอเกิดเหตุการณ์นี้

ก่อนหน้านี้เคยแบบมอบหมายให้ถือกุญแจร้านดูแลร้านอะไรแบบนี้
เป็นเรื่องของตัวบุคคลนะฮะไม่เกี่ยวกับบริษัทเขา
ต้องขอบคุณบริษัทเขาด้วยซ้ำที่ให้ความร่วมมือกับตำรวจนะ
ให้ข้อมูลจนจับผู้ต้องหาได้นะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้มันมีผู้ที่เกี่ยวข้องอีกคนนึง
ก็คือหญิงสาวที่ถูกพาดพิงบอกว่าเป็นแฟนใหม่อัพรูปตลอดว่าอยู่กับเขาตลอดเวลา
ผู้ต้องหาแบบพยายามทำให้เหมือนกับว่าเขาก็อยู่กับผู้หญิงคนนี้
วันกว่าจะเจอศพแล้วจับผู้ต้องหาได้เนี่ย คนที่อยู่ข้างห้องเขาจะคิดยังไง
พอเขารู้ว่าอ้าว

เดี๋ยวเราไปตามให้แต่ไปดูผู้หญิงที่ถูกพาดพิงถึงก่อนนะครับ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
ไปที่บริเวณเคหะรามคำแหงเขตมีนบุรีนะครับ
หลังจากที่นายธนกฤษผู้ต้องหาระบุสถานที่แถวนี้

หลังจากลงมือก่อเหตุมักจะโพสต์มักจะเช็คอิน
ว่ามารับแฟนสาวที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

คนที่ถูกอ้างว่าเป็นแฟนสาวเขาทำงานอยู่ที่นี่
ไปสอบถามวันนี้ปรากฏว่าที่ร้านบอกว่า
น้องเขาก็กลับที่พักตั้งแต่เมื่อช่วงสายแล้วออกเวรไป
แล้วเมื่อคืนก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสนมินบุรีเจ้าของคดีเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนร่วมงานของหญิงสาวที่ถูกพาดพิงถึงให้ข้อมูลว่า
หญิงสาวที่ถูกอ้างว่าเป็นแฟนแล้วก็ไปไหนตลอดกับนายธนกฤษเนี่ย
คือไม่ได้คบหากันนะไม่ได้ว่าถึงขั้นเป็นแฟนกัน
แต่ก็เคยเห็นเคยเห็นมาที่ร้านอยู่สองครั้งนะครับ
ขณะเดียวกันหญิงสาวที่ถูกอ้างว่าเป็นแฟนของนายธนกฤษ
ก็ได้โพสต์เรื่องราวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
โดยระบุว่าไหนก็ไหนแล้ว
เรื่องมีอยู่ว่ากับฆาตกรคนนั้นได้เล่นบีท็อก
พี่เขาเลยแอดไลน์มาทักก็คุยกันปกติก็แค่คุย
ซึ่งจำวันไม่ได้ที่น้องเขาบอกในเฟซบุ๊กนะ
หลังจากนั้นก็ได้ไปตลาดเรียบทางด่วนเขาก็ปกติดี
ไม่มีลุกลี้ลุกลนไปตลาดที่วัดบางเพ็ง
ก็เลยถามไปว่าอ้าวแฟนเก่าพี่ไปไหนล่ะทำไมถึงเลิกกัน
เขาก็ตอบมาว่าเขาหนีไปกับแฟนเก่าของเขาปีกว่าแล้ว

เมื่อล่าสุดวันอังคารก็ไปเที่ยวกัน
ก็เอกใจเห็นที่แขนว่าไปเป็นอะไรช้ำแต่ก็ไม่ได้ถาม
เขาก็บอกแต่ว่าให้อยู่กับเขานานนะอย่าโกหกกัน
แต่ทุกครั้งที่อยู่ด้วยก็จะมีสายเรียกเข้ามา
มีสายโทรเข้ามาแล้วเขาก็จะเรียกปลายสายว่าพ่อ
เขาก็เลยบอกหนูว่าอ๋อพ่อแฟนเก่าโทรมา
ติดต่อลูกแกไม่ได้ไม่รู้หายไปไหน
คือตอนที่มารับเขาไปเที่ยวคือฆ่าเขาไปแล้วนะหั่นศพเขาไปแล้วนะครับ
หญิงสาวคนนี้เลยบอกว่าก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วพ่อแม่พี่ล่ะ
เขาก็บอกว่าพ่อแม่พี่เสียแล้ว
แล้วหญิงสาวเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้บอกว่า
ช่วงที่ระหว่างเกิดเหตุก่อนจะมีคนไปเจอศพเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับว่าได้ไปที่ห้องนะ ห้องที่เกิดเหตุ
ก็ยังสังเกตว่าทำไมทุกอย่างมันดูเหมือนกับ
ที่นอนไม่มีปลอกหมอนทำไมเอาผ้าห่มมาปูแทนผ้าปูที่นอน
ทำไมผ้าห่มมันมีกลิ่นเหมือนซื้อใหม่อะไรอย่างนี้
แต่เขายืนยันว่ารู้จักแค่นี้ไม่ได้เป็นแฟนด้วย
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยทั้งสิ้น
ทีนี้อย่างที่เราสงสัยค่ะว่า
ห้องพักของนายธนกฤษที่ก่อเหตุฆ่า
แล้วก็เก็บศพเอาไว้ในห้องแล้วก็หั่นศพเนี่ย ครับ
คนที่อยู่ห้องข้างคนที่อยู่ในอาคารนี้เขาจะว่ายังไง
ทีมข่าวของเราไปที่นี่นะคะเราบอกชื่อได้ไหมเนี่ย
บอกชื่ออาคารเขาได้ไหมเนี่ยอยู่แถวมีนบุรีนี่แหละ

ชั้นสามอาคารสี่นะคะ
ประตูปิดล็อกเงียบเลยนะคะ อืม
นายไพรวันอินตาอยู่ข้างห้องค่ะ
ห้องติดกันเลยเก็บของอยู่

ใช่ขนย้ายข้าวของเตรียมย้ายไปอยู่ตึกอื่น
แต่โครงการเดียวกันนะคะเพราะเขาบอกว่ามันอยู่ไม่ไหว
คุณภาคภูมิมันกลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะ

นายไพรวัลบอกว่าอยู่มาห้าปีแล้วนะคะห้องนี้
เคยเจอนายธนกฤษด้วยนะคะแต่เจอไม่กี่ครั้งหรอก

ก็เคยเจอกับผู้เสียชีวิตนะคะก่อนหน้านี้
เพราะว่าเห็นว่าทั้งสองคนเขาก็อยู่ห้องข้างกัน
วันที่นายธนกฤษลงมือก่อเหตุ

จะเกิดเหตุฆาตกรรมโหดเยี่ยมแบบนี้นะคะ
ได้ยินเลยครับเงียบมากเลยนะ
มีอะไรผิดปกติเลย แล้วทำไมถึงตัดสินใจย้ายห้องอะคะ ผมกลัวผีครับ เป็นใคร
กลัวไม่กล้าอยู่ไหมล่ะ แต่ว่าแต่ว่าเคยพบเจอคนที่อยู่ข้างห้องไหม
เคยแบบผ่านนะเวลาเปิดประตูมาเจอกันก็ไม่เห็นมีอะไร
ติ เคยทักทายกันไหมคะ ต่างคนต่างอยู่ครับ

คาดคิดไหมคะว่าจะมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นที่ตึกนี้
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาใกล้ตัวขนาดนี้

นี่ยังดีที่ตรงตึกอื่นเขามีห้องว่าง

ด้วยความเคารพในครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าคนที่เขาอยู่ใกล้จุดที่เกิดเหตุอยู่ห้องติดกันอย่างนี้
เขาก็ไม่สบายใจที่จะอยู่ต่อแล้ว
ก็ทางนิติบุคคลของโครงการเนี่ยของแมนชั่นเนี่ย

เผื่อคนอื่นจะมาเช่าต่อจะได้สบายใจ